ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ นะครับ
วันนี้นะครับเราขออนุญาตนะฮะถอดแมสอ่านข่าวนะครับ
เพราะว่าเราก็อยู่ในมาตรการการควบคุมนะครับ
วันนี้ก็ตรวจแล้วนะครับสองนะครับเราฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วนะฮะ
ส่วนมาตรการการควบคุมนะครับของทางกสทช.
แล้วก็ยังมีของทางกรุงเทพมหานครเนี่ยนะฮะของกทมเนี่ยนะครับ
ก็คือมีการประกาศว่าจำกัดคนนะครับในสตูดิโอ
ตอนนี้ในสตูดิโอของเรานะฮะตากล้องเนี่ยมีประมาณสัก สามถึงสี่ คน
ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยฉีดเอาฉีดอะไรอะวัคซีนแล้ว
แล้วเรียบร้อย นะครับก็คืออยู่ในมาตรการทุกอย่าง
นะครับมีระยะห่างมีฉากกั้น นะครับ อ้าวโอเคแต่แน่นอนนะครับ ครับผมฮะ แน่
เราเดินออกไปจากตรงนี้เราก็ใส่หน้ากากอนามัยก็ติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้อง นะฮะคือไม่ได้หมายว่าคุณผู้ชมดูแล้วเอ้ยหนุ่มรถเมย์เช้า
ถอดหน้ากากแล้วฉันออกไปข้างนอกฉันถอดหน้ากากบ้างอย่านะครับอย่านะครับ
เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังหลอกหลอนเราอยู่นะครับ
นี้ก็ติดกันหลายพันนะ หกพัน เจ็ดพัน คนนะครับ
ยังไว้ใจไม่ได้ นะฮะ เอาไปดูเรื่องแรกวันนี้นะครับ นะฮะครับ
กรณีของหลายหลายคนเขาหวั่นว่าจะเกิดอาเภษนะฮะเรื่องของพระคลัง
นะครับเกิดคราบคล้ายกับรอยเลือดนะฮะเขาบอกว่า แหมเรื่องนี้มันมันมีการผูกไปถึงของโหนไปถึงเรื่องของรัฐบาลเลย นี่คุณผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยนะครับวันนี้คุณผู้ชมครับนาย เป็นความเชื่อด้วย ฮะ
คมเติมพิทยาภัยศิษย์นะฮะท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านเปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวเทวรูปพระคลังเนี่ยนะครับ ในพระคลังมหาสมบัติองค์จำลองเกิดคราบสีแดงฮะคล้ายกับเลือดนั้นไหลอาบนะครับ ตั้งแต่บนพระเศียรลงมากลางพระพักตร์ไหลผ่านไปปลายพระบาทจนไปถึงฐาน ครับ
ทำให้หลายคนเนี่ยก็กังวลใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นลางร้ายนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่จิตใจของเราหากทำดีก็มีความมั่นคง
นี่นะฮะทางฝั่งคุณอาคมบอกมาว่าอย่างนั้นนะฮะส่วนประเด็นที่ลือกันนะครับกระทรวงการคลังเองจะถังแตกเนี่ยนะฮะ
ก็ขอยืนยันนะครับว่าปัจจุบันนั้นกระทรวงการคลังไม่มีปัญหาเรื่องฐานะทางการคลังแต่อย่างใด
ซึ่งเทวรูปพระคลังในพระคลังมหาสมบัติเป็นองค์จำลองประดิษฐานบนพระวิมานบริเวณลานพระบรมราชพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ห้า
อยู่ฝั่งซ้ายมือประตูสองทางเข้ากระทรวงการคลังเป็นที่ตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงนะครับ โดยข้าราชการรวมไปถึงประชาชนมักจะมาสักการะกราบไหว้ขอพรเพื่อให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าแล้วก็ทุกครั้งนะครับที่มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเนี่ยรวมไปถึงการแต่งตั้งข้าราชการอธิบดีกรมต่างๆก็จะมากราบสักการะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล เนี่ยนะฮะก็จะมี อืม
ร่องรอยแบบนี้หลายคนเห็นผู้เฒ่าผู้แก่เห็นก็ตกใจ เนี่ยนะฮะ แต่เดี๋ยวก็ต้องไปดูนะครับเป็นคราบอะไรกันแน่ ใช่ฮะ นะครับผม อืม
ยังอยู่กับเราเสมอเสมออย่างนั้นก็ต้องระวังตัวกันตลอดเวลาซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติม หกพันสามร้อยสามสิบห้า รายนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต สามสิบเจ็ด รายด้วยกัน
ทีนี้ต้องบอกค่ะว่าวันนี้คุณอนุทินชาญวิรกุลท่านก็ไปเป็นแบบว่าประธานในพิธีลงนามสัญญาจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ค่ะ
จำนวน สามสิบ ล้านโดสสำหรับปี สองพันห้า
โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค นางสาวเดบราไซเฟิร์ตผู้จัดการใหญ่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยและอินโดไชน่าร่วมเป็นพยานนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะวัคซีนไฟเซอร์สามสิบล้านโดสนี้ก็จะแบ่งเป็นสิบล้านโดสเนี่ยค่ะฉีดให้เด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี

ต้องบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขของเยอรมนีเขาออกมาแถลงการเลยบอกว่ายอดเสียชีวิตสะสมในประเทศเนี่ยทะลุเกิน หนึ่งแสน รายแล้วนะ คะ โดยพบผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมเนี่ยสามร้อยห้าสิบเอ็ดรายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ซึ่งผู้ป่วยใหม่ในช่วงเดียวกันเนี่ยค่ะก็พบอีก เจ็ดหมื่นห้าอือ หือ พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด รายเรียกว่าทุบสถิติ
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ อันนั้นตอนที่เขาวัดกันนี่คือเยอะที่สุดเลยแล้วก็ขึ้นแท่นเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันที่มากที่สุดอย่างที่บอกสิบแปดพฤศจิกายน ซึ่งเป็นแบบประวัติการของเยอรมนีจริงๆค่ะก็ส่งผลให้ผู้ป่วยสะสมตอนนี้เนี่ยนะคะยอดเพิ่มเติมไปที่ ห้าล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น คนแล้วค่ะ โดยทางการครับ ครับ เยอรมนีเขาก็เริ่มมีการประกาศใช้มาตรการคุมเข้มเรียกว่าต้องยับยั้งการแพร่ระบาดระลอกใหม่ค่ะซึ่งก็อนุญาตให้เฉพาะผู้ที่มี
แล้วแล้วก็ต้องมีเอกสารทางการแพทย์ที่ระบุว่าคุณหายป่วยหรือต้องมีผลตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นลบเท่านั้น ที่สามารถจะไปใช้บริการขนส่งสาธารณะ รวมไปถึงเข้าสถานที่ทำงานในอาคารได้นี่ถ้าพี่มดอยู่ต้องแซวแล้ว นะ คุณเพียว เนี่ยยังไง มอืม อืม แน่นอน แน่นอนอ่าไม่ไม่ไม่ไม่ มันมันลั่นขึ้นมาเอง ซีรีเขาเตือน มันเตือนขึ้นมาเปิดขึ้นเวลามือไปแตะโดนเปิด ทิ้งหมด คิดถึงเปล่าคิดถึงมดคิดถึงมดัน ลั่นมันลั่น สิริเตือนบอกว่า ลงแล้วนะอย่างนี้ เนาะพี่มดไม่มาวันนี้คุณพ่อ นึกว่า เปิดคิดถึงมด
มดดำไปงานอะไรของเขาก็ไม่รู้

ด้วย โอ้โหกว่าจะแบบอิ่มโอ้ยแบบแบบผ่าไปนี่ขนหน้าแข้งใครต่อใครไม่รู้ทะลัก โอ้โหเต็มท้อง
เต็มไปหมดอะ โอ้ยไม่ต้องไปพูดถึงนางหรอก อยู่ในเต็มเลย ไม่มายังโดนแซว
ตรงนี้เขาเรียกว่าเปรมฮะ ครับผม เปรมไง
ในขณะที่เราเห็นว่ายุโรปเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างกลับมาระบาดเยอะค่ะ
ศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ท่านก็เป็นห่วงแหละเพราะว่าทางยุโรปเนี่ยกลับมาติดเชื้อกันเยอะขนาดนี้นะคะ
ท่านก็เลยบอกว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยการระบาดในทวีปต่าง
โดยเฉพาะเอเชียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงไทย ครับ
เริ่มลดลงอย่างชัดเจนท่านบอกอย่างนั้น
ยกเว้นทวีปยุโรปนี่แหละค่ะ
เจอที่บอสวาน่านะคะสามรายฮ่องกงหนึ่งรายแล้วก็แอฟริกาใต้หกราย
มีการกลายพันธุ์สามสิบสองจุดที่เกี่ยวข้องกับสไปร์
ทำให้นำสไปโปรตีนไปผลิตเป็นวัคซีน
แต่หากตรงนี้กายพันธุจนเพี้ยนนะคะ
ก็อาจจะทำให้เชื้อหลุดรอดจากวัคซีนที่ฉีดได้
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงานถึงเรื่องนี้
เขาก็กลัวเรื่องนี้แหละว่าวัคซีนจะควบคุมการกลายพันธุ์ของโควิดไม่ได้นี่แหละ
ช่วงนี้ก็ระบาดที่ยุโรปอย่างหนักนะ นะครับหนักมากค่ะ
เขาบอกบ้านเราก็ต้องระมัดระวังในช่วงเดือนธันวาคม
ใช่นะครับช่วงหน้าหนาวแล้วก็ช่วงเป็น เยอะมาก เยอะมาก
สำหรับประเทศเขาซึ่งอย่างเดนมาร์กเองหรือออสเตรียเอง
เขาก็มีการออกกฎหมายมาตรการต่างสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย
ไม่ให้ออกไปข้างนอกเลยเขาล็อกไว้เลย
ถูกต้องนะฮะติดมาแล้วโอ้โหหลายละสามหมื่น
คนรายวันนะฮะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

เป็นแบบว่าจัดวิทยุบ่อยไงคุณผู้ฟัง
บอกว่าผมก็เลยบอกว่าวันนี้ข่าวนี้กำลังดังมากเลยนะ
คือข่าวของมิสที่ไปถูกตากล้อง

ตอนนี้คือแบบโอ้โหเป็นประเด็นเพราะวันนี้ทนายนิด้าเนี่ย
เขาก็พาผู้เสียหายไปแจ้งความ
คือเขาบอกตากล้องคนนี้ก็เป็นประเภทแบบเหมือน
ทำตัวเหมือนแบบคล้ายเป็นสาวสอง

ผู้เข้าประกวดก็รู้สึกว่าเออเหมือนกับเขา

เขาจะมาจัดท่าทางไปจับหน้าอกไปอะไรอย่างนี้
แต่สุดท้ายแล้วเป็นผู้ชายเหรอพี่
ผู้ชาย เออแล้วก็เหมือนกับเคยจะพยายามล่วงละเมิด โอ้โห
ทางเพศของนางงามเขาด้วย นะฮะอืม
คืออันนี้เป็นเวทีอะไรนะเอ็ม

นี่สองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเออเนี่ยแต่ว่าอันนี้คือเหมือนกับไปไป
จับมีจับก้นหน้าอก จับแล้วนี่นะ

รู้สึกจะถูกจับแล้วนะตอนนี้นะช่างภาพคนนี้นะครับ

ล่าสุดยังปฏิเสธเสียงแข็ง
อ้างพูดคุยจนสนิทก่อนสารความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อส่งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะตอนนี้

คือจริงแล้วเขามีประเด็นก่อนหน้านี้นะ
เหมือนกับว่าเขาไป ล่วงละเมิดทางเพศนางงามด้วย

ก่อนที่เป็นข่าวนี้ก็ไปทำกับอีกเวทีหนึ่งมา

แล้วก็รู้สึกเขาจะถูกออกหมายจับตั้งแต่แรกด้วยนะ

ทั้งที่ถูกที่บอกว่ามีข้อนี้มานะคะ
ก็คือข้อข่มขืนแล้วก็ลวนลามเหยื่อเป็นสิบนับสิบคน

แต่ว่าที่ไปข่มขืนนั้นรู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งแต่อยู่คนละเวทีกับเวทีนี้

นะฮะแต่ที่มีข่าวรู้สึกว่าสามคนนะพี่หนุ่ม

อันนี้คือที่ทนายนิด้าพาไปอันนี้เดินลวนลาม
ไม่ได้โดนข่มขืนนะอันนี้เวทีนี้เขาบอกไม่มีโดนข่มขืน

เออไปแจ้งความแต่อีกเวทีนึงอะโดน

แต่เขาไม่ได้ยังไม่ได้เปิดตัวออกมา
ตรงไหนดีคะ

แบบคนผู้เข้าประกวดไป
ครับผมอ้าวโอเคแต่ว่าก็ต้องใจน้องเขาโอเคนะเขาก็ออกมา
ต่อสู้นะเขาก็ต่อสู้เหมือนกันนะครับ
ผมก็เดี๋ยวลองไปดูอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ทาง
ฝั่งของคุณอุ๋ยคำน่าจะรายงานเรื่องนี้
อ่า ไทยรัฐนิวโชว์ ไทยรัฐนิวโชว์กับอุ๋ยคำ

เดี๋ยวช่วงนี้พักขอรบทรงชาติสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น

ด่ากระจายเลยป๋องกระพล

เขาบอกว่าเวลาน้องมิ้นมานี่พี่หนุ่มนี่ตาเป็นประกายเลย ว่ามันน่ะมัน
เชื่อป่ะคุณผู้ชมมันน้องมิ้นท์ไทยรัฐน่ะ
มันปลื้มมากนะมันกดไลค์ทุกรูปเลย

โดยการโยนให้คนอื่นเขาอะไรอย่างนี้

ศาสตร์ทั้งเทปเธอพี่หนุ่มไหม โอ้โหไม่ไหว เอาพี่มดไปด้วยอีกสักคนนะโอ้โห ไม่ต้องคิดสภาพครับผม นะฮะ พังพอเลยทีเดียวนะฮะ สองราศีนะ สิบสองราศี
ฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตายรู้แค่ว่าสำลักเลือดนั่นเองนะครับ
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะครับแต่ผ่านไปสองเดือนครับ
คดีกับพลิกนะฮะเมื่อครอบครัวเนี่ยยื่นเรื่องให้สอนอทองหล่อนะครับ
สรุปสาเหตุการเสียชีวิตนะครับทำให้ประชาชนเนี่ย
ได้รับข้อมูลอีกมุมหนึ่งว่าการที่ไฮโซแบงค์ตายเนี่ย
เกี่ยวกับอาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวของการฆาตกรรมนั่นเอง
เพราะว่ามีร่องรอยถูกปาดนะครับแขนแล้วก็ลำคอ
รวมถึงข้อพิรุธอีกมากมายนะครับล่าสุดพันธุรกิจเอกนะครับผม
ดวงโชธสุวรรณจรัสนะครับภูมิกับการสนทองหล่อเนี่ยได้
เปิดเผยว่าผลชนสูตรนะครับผมอ่าชนสูตรศพเนี่ย
จากนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรระบุการเสียชีวิตของไฮโซ
แบงค์ว่าเกิดจากการสำลักโลหิตจากบาดแผลบริเวณลำคอนะครับ
แต่ผลตรวจเนี่ยได้ชี้ชัดว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าถูก
ฆาตกรรมนะครับส่วนการตรวจเลือดนะครับของเหลวแล้วก็ชิ้นเนื้อ
ไม่พบสารพิษที่นำไปสู่ปมการวางยารวมถึงไม่พบแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยนะครับ
นอกจากนี้ครับพนักงานสอบสวนยังได้รับผลตรวจวัตถุพยานในที่เกิดเหตุครับ
จากเจ้าหน้าที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผม
แต่ยังมีสิ่งที่ขาดก็คือผลการตรวจอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุครับ
คือมีดทำครัวและก็มีดคัตเตอร์รวมถึงลายนิ้วมือแฝงบนมีด
คาดว่าต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยหน่วยงานนะฮะ
จะประมวลผลนะครับแล้วก็สรุปการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ทั้งสองหน่วยงานนะครับเพื่อแจ้งให้ญาติเนี่ย
ได้ทราบภายใน สองถึงสาม วัน แล้วก็จะมีการสอบปากคำญาตินะครับ
และพยานแวดล้อมเพิ่มเติมส่วนสามีผู้ตายมีการสอบสวนไว้อย่างละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปริศนาที่ต้องมาแก้กันนะครับว่าจริงแล้วเนี่ย
ไฮโซแบงค์ของเราเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันบ้าง
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นโรคมะเร็งนะครับ
ตำรวจก็บอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย

ถูกต้องแต่ครอบครัวคิดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม

เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ

เอ้าก็ ไว้รอติดตามนะครับเพราะเรื่องนี้ผมว่า
คงจะต้องไปไล่พิสูจน์กันอีกยาวเลย

ฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่าหรือว่ามีบุคคลทำให้ตาย

ก็คือการจะเป็นฆ่าตัวตายหรือว่าฆาตกรรม

กรณีของคลิปคลิปหนึ่งที่

นะฮะก็คือเป็นคลิปของสาวสอง

อ่าใช่แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องสู้แล้วนะฮะ

ถอดเสื้อใส่กางเกงนี่
เหมือนกับ เกงกีฬาแล้ว ต่อยกันแบบ นี้ครับ ดูนะฮะ ดู มาแล้ว โอ้โหโอ้ โห โอ้โห นะ

คนนี้น้องปิ๊ง โอ้โหน้องปิ๊งขายาวนะ ใส่เกงขายาว ต่อยนะ
โดนกระชากเสื้อฮะตอนนี้ อ่าเดี๋ยวนี่นี่นี่

โอ้โห เอามาคัด แตกนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ถามเลยจบไหม จบ

ไหม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแม่ถามนะจบไหมนะฮะ

มีการแชร์กันออกมาในโลกออนไลน์นะครับ

กรณีของน้องสาวสองคนหนึ่ง

เรียกว่าโอ้โหชิงไหวชิงพริบกัน
มีการโดดเข่าลอยมีการกระโดดถีบกันนะฮะ

หลังจากนั้นชายหนุ่มคนนี้นี่สงบนิ่งนะครับ
เพราะว่าไปโดนเข่าของน้องปิ๊ง

เลือดกำดาวเนี่ยไหลนะฮะ

น้องปิ๊งเนี่ยก็เปิดเผยนะครับว่าตนเองเนี่ยเป็นเพื่อนสนิท

คบหากับพี่ชาย

นี่ดูตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหเอาปีโอ้ยโอ้ยดอกนี้คุณผู้ชมครับโอ้ โอ้โหนี่ฮะนี่

โอ้โหตอนนี้ครับแหม่สิบเก้ารองเลยนะฮะ เนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับ คือปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตัวน้องปิ๊งเองเนี่ยเขาก็ไปเคลียร์เพราะว่า ไปเลยฮะ
เพื่อนของเธอคือฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับ
คือพ่อแม่เธอเนี่ยไปตามหานะครับแล้วก็รู้ว่าไปอยู่กับทางพี่ชายของคู่กรณีนะฮะ
ตัวเองเนี่ยก็ตามแบบเหมือนกับไปตามเอาพ่อแม่ไปแล้วไปเรียกผู้หญิงกลับมา
ปรากฏหลังจากนั้นก็มีปัญหากันเกิดขึ้นเพราะว่าทางฝั่งของฝ่ายชายนะครับ
แล้วก็พี่ของคู่กรณีเนี่ยไม่พอใจปิ๊งว่าทำไมถึงไม่พาแม่เข้ามาตามกับกู

อ่าก็เลยมีการเรียกกันเข้าไปในกลุ่มไลน์ นะฮะแล้วก็ไปด่าทอกันอย่างเงี้ยนะครับ ฮะ
ปรากฏว่าทางฝั่งของน้องปิ๊งเองก็บอกว่าไอ้การด่าทออย่างอื่นเขาทนได้
แต่การไปเหยียบหยามศักดิ์ศรีของสาวประเภทสองบอกว่าเป็นสายเหลืองนี่
เธอบอกเธอทนไม่ได้จริงๆนะฮะ เออแต่น้องปิ๊งนี่ก็น่ารักนะ อ่าฮะ
ปิ๊งบอกว่าขอโทษสังคมด้วย รู้ว่าเรื่องที่ทำเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
แต่เมื่อมีคนมาทำร้ายก็ต้องสู้เพราะไม่สู้ก็อาจตายได้
น้องปิ๊งไม่ต้องขอโทษลูกหนูทำถูกแล้ว
เอาลองลองฟังเสียงน้องปิ๊งหน่อย อะมีเสียง
เขาก็เริ่มจากจุดจุดนี้คือแล้วเขาก็เริ่มทักมาหาหนูสร้างแชทกลุ่มด่าหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูตอนแรกหนูก็ไม่ตอบโต้แล้วทีนี้เขามาด่าหนูเหยียดเพศหนูอย่างเงี้ยหนูขึ้นเลยหนูก็เลยให้เขามาหน้าบ้านหนูเลยค่ะ อืมเขาเหยียดเพศเรายังไง
เขาด่าเหมือนทำนองแบบว่า

โดนลุมอย่างเดียวอะไรโดนอย่างเดียวอยู่ในคุกอะไรอย่างนี้ อืม แล้วจากนั้นเขาก็ข่มขู่เรา
ใช่ค่ะ อืมเขาดึงเรา
ห้องแชทใช่ไหม ใช่เขาจะ เขาจะดัก เขาจะดัก
ทำร้ายหนูอีกรอบนึงนะแต่หนูยังไม่แน่ใจว่า

พวกหนูข้างนอกอย่างเงี้ย อืมเป็นผู้ช
ถ้าเขาสู้ไม่ได้ก็จะโดนบัตร
จากนั้นหนูรัวหมัดใส่เขายังไงคะ หนูทำอะไรได้ก็บอกดิ เขาสู้ไม่ได้เขาจะลงแบบ หนูสู้ได้เท่าที่หนูสู้อะพี่ พอเขาสู้ไม่ได้เขาก็จะเอาคนอื่นมาลงแทน

พอเขาเขาสู้ไม่ได้เสร็จทีนี้เขาจะเอาคนอื่นมาลง
ทีนี้แม่เขาก็เลยห้ามบอกให้หนูเข้าบ้านเลย อืม
มีทักษะการต่อยมวยไทยอะไรมาไหมคะ?

ดีน้องไม่ตอบว่าพี่ลองกับหนูสักยกไหมนะข้างนอก

เพราะจริงอย่างกรณีหนูก็เคยเจอ

หลังจากนั้นก็ต่อยเลยต่อยกันสุดท้ายก็
เพื่อนคือเขาเป็นหัวโจกในห้องไง

พวกผู้ชายทั้งห้องก็เลยมา อันนี้กี่ปีมาแล้วเนี่ย

ในขนม ต้ม จระเข้ฟาดหางใส่เลย ปุ๊บตอนนั้น ก็หุ่นก็แบบเบาๆเนาะไม่ได้ไปขนาดนี้ สู้ สุดใจอ๋อนี่ เออตายแล้ว ปุ๊บเลยค่ะก็ มีหมดค่ะจำเพราะว่าชอบชอบดูไอ้ขนม มีข่าวลอยข่าวลอยไหมข่าวลอย
ต้มเพราะแต่อยากเป็นน้ำฝนกุลนัทนะตอนนั้นนะเออ ไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นสมรักนะอ๋อ เออเออเออเออเออเออ

สุดยอด มันมีแรงฮึดขึ้นมา มันต้องเป็นนี่พลังหญิง

อย่างอื่นเขาไง เออ แต่ว่าเนี่ยต้องต้องต้องเป็น แม่มดบีบอย่างเดียว บีบแล้วครึ่ง

จะติดติดต่ออีกแล้วนะ อีกแล้วเหรอ พจน์อานนท์ต้อง เล่นภาพยนตร์ใช่ไหมเล่น ในแฮชแท็กทวิตเตอร์อะ

ใช่ อ่าฮะ เพราะว่าทุกคนพับไปแล้ว

เดี๋ยวนะ

เมื่อไหร่นะที่เขาพูดอะ เขาบอกเลยว่า

มันมีเรื่องอะไรในปีไหนช่วงไหนอะไรอย่างนี้

คือพี่เองเนี่ยอันนี้คือเคยพูดไปแล้วเราพูดให้ชาวฟัง
พี่ไม่เคยคิดจะไปเล่นหนังคุณพจน์อานนท์เลย อ่าฮะ
แล้วมันเป็นตราบาปในชีวิตพี่มาก
เพราะว่าเพราะว่ามดดำเรียกพี่ไปบอก

พี่ไปเล่นเป็นอะไร พี่ก็ไปที่กองถ่าย
เสร็จปุ๊บก็ให้พี่นั่งแล้วก็ให้ช่างแต่งหน้า

ที่อ้วนใช่ไหมอ้วนชื่ออะไรนะ

เออก็ให้มาแต่งหน้าแต่งไปแต่งมา
ทำไมแต่งแต่งแล้วตากูเป็นสีอะไรไม่รู้
แล้วก็เป็นเริ่มมีปากสีแดงทำอะไรแล้ว

แล้วพอถามพี่ผมเล่นเป็นอะไรเนี่ย
เขาบอกอ๋อก็เล่นเป็นตัวร้ายในเรื่องไงตอนจบรับเชิญ
เออเล่นกับมดดำ อืม เล่นกับมดดำ กลายเป็นแบบแม่มดอะไรไปรู้อายอาย แล้วทำอะไร ไม่ได้ไงจะกลับก็ไม่ได้อะคือ ถ้ากลับไปพี่พจน์ก็คงจะด่าลงหนังสือพิมพ์ในตอนนั้นอะไรเงี้ยว่าแบบ เราหนี กองหนัง ก็ทำอะไร ไม่ได้ไง โอ้ อ่าฮะ อ่า สปิริตนักแสดง ที่จะทำต่อไปถูก
คือมดเล่นแล้วไม่มีเพื่อนแล้วเหงาก็เลยเรียกพี่หนุ่มไป ด้วยกัน มดดำก็เล่นทั้งเรื่อง

พี่ก็เอาไปตอนนั้นทำไอ้รายการอะไรนะ

เออก็เลยอะก็ไปไปหนุกๆอะไรแต่ไม่คิดว่าจะโดนไปเล่นแบบนั้นไง อืม

นี่พี่พูดไปนะทวิตเตอร์ภาพขุดมาอีก

คู่กับแม่มดสองคนใส่วิกมา
ใส่ชุดเต็มด้วยยาวใหญ่อย่างนี้

อ่าฮะนะครับเป็นอีให้จดจำเนาะ มีอีให้จดจำ

เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่ง

อื้อหือยังแบบเยอะจริง
แล้วก็ลงใบสมัครกันไปอยากจะไปสมัครเป็น

คนฟังถึงปุ๊บโอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ค่าตอบแทนมันเป็นแบบเหมา

เขายืนยันว่าเขาจ่ายจริงจ้างจริงนะคะ
คนก็ไปเขียนใบสมัครส่วนบางคนก็สงสัยว่า
ทำไมค่าตอบแทนถึงสูงขนาดนี้

นายอนุวัฒน์สกุลเนรมิตแล้วก็นายไพโรธค่ะ

เขามีการเปิดเผยบอกว่าการประกาศ
รับสมัครพนักงานล้างจานอันนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ

จากว่าทางร้านประสบปัญหาเรื่องของคนงาน
แผนกล้างจานเพราะว่ายังจ้างแบบไม่เป็นระบบ
ทางร้านก็เลยต้องคอยแก้ปัญหาอย่างนี้มาตลอดเวลา
โดยโยกพนักงานแผนกอื่นนู่นนี่นั่น

เพราะว่าอยากจะหาผู้ที่มารับผิดชอบเลยนะคะ
รับผิดชอบแผนกนี้แบบเป็นระบบ
เพื่อลดภาระที่ทางร้านต้องคอยแก้ปัญหาตลอดเวลา

ซึ่งการจ้างเนี่ยจะเป็นแบบเหมา เก้าหมื่น บาทต่อเดือน
นี่คืออย่างนี้ในทีมเนี่ยค่ะ
คุณจะมีกี่คนก็ได้

โดยงานเนี่ยจะหนักในช่วงวันหยุด
ก็คือวันหยุดด้วยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ที่จะต้องใช้จานภาชนะเนี่ยราวหนึ่งหมื่นใบ
ส่วนวันธรรมดานั้นลูกค้าน้อยค่ะ

แล้วทีนี้ก็มีการล้างทำความสะอาดพร้อมกับฆ่าเชื้อ
พนักงานก็จะมีหน้าที่ก็คือรับจานที่ใช้แล้ว
เข้ามาจัดการเศษอาหารเอาออก
ล้างน้ำชำระสิ่งสกปรกเบื้องต้นค่ะ
แล้วก็เอาภาชนะที่มีเนี่ยเข้าเครื่อง

เรียงแยกประเภทก่อนจะส่งให้แผนกจัดวางอาหารต่อไป
ก็จะเป็นแบบนี้คือเหมามาเลยว่า
ในทีมคุณเนี่ยเก้าหมื่นเนี่ยในทีมคุณไปหาเลย
ใช้คนทั้งหมดกี่คนโอเคอยู่ในเงินเท่านี้จะใช้กี่คนก็ได้
จริงเต็มที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะหมื่นใบ

งานรวบรวมทีมนะฮะและคิดว่าวันหนึ่งเนี่ย

และที่สำคัญคืออาจจะไม่งานไม่หนักมาก

สวดมนต์ ชวนสวดมนต์
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

นะต้องใช้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตฝากไว้ซื้อเลยค่ะ

ใช่ค่ะ ใช้เถอะใช้เถอะจริงลองดู

พรุ่งนี้พ่อเตรียมโดนอีเจี๊ยบเล่นงาน

ไปดูคลิปหลวงพ่อเทสเครื่องเสียงนะครับ
ทำให้คนในห้างเนี่ยยกมือท่วมหัวเลยนะครับ

จันโท รา
เป็นคลิปที่เรียกว่าเป็นไวรัลสุดติ่งกระดิ่งแมวมากนะฮะ
เป็นคลิปวิดีโอที่เรียกรอยยิ้มในโลกโซเชียลครับ
เมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะฮะชื่อว่านาคนาคิน
เขาเผยคลิปเหตุการณ์นะครับที่หลวงพ่อเนี่ยนะฮะไปเลือกซื้อเครื่องเสียง

แต่การทดสอบเครื่องเสียงของหลวงพ่อไม่ธรรมดาครับ
แต่งการนี้เนี่ยนะฮะงานนี้มาเป็นชุดเรียกว่าเป็นบทสวดเลยนะฮะ
เหมือนคล้ายกับเป็นการแหล่บทสวดหรือเปล่าสักอย่างป่ะ

ทิพย์มงคลนาคาที่บ้านดอนกลอยที่อุดรธานี อย่างไรก็ตามนะครับก็มีรายงานบอกว่าหลวงพ่อเองเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ซื้อเครื่องเสียงชิ้นนี้ไปนะครับเนื่องจากเงินปัจจัยไม่เพียงพอ
หากใครมีจิตสันทาจะซื้อถวายพระอาจารย์ก็ไม่ติด
จะได้มีเครื่องเสียงไปเทศนานะฮะแล้วก็ไปสวดแบบนี้ได้อีกนะครับ
เพราะทดสอบประสิทธิภาพด้วยตัวเองแล้วรู้สึกว่าเสียงดี
ใช้ได้คุ้มราคาแน่นอน ครับผมนะดูจากการเทสเมื่อกี้แล้ว
นี่ไง เดี๋ยวจะลองติดต่อไปว่ามีคนซื้อให้หรือยัง เสียงดีจริง ถูกครับ
อ่านะร่วมบุญกันด้วยพี่หนุ่ม ได้ เอามาเราร่วมทุนกันไหม ซื้อถวายไหมล่ะ

เอาไหมฮะ เอาไหมรถเมย์เอาไหม อ่าได้ ได้ได้พี่ถามเลยค่ะ

โอเคได้ เดี๋ยวจะลองจะลองติดต่อดูนะครับ ร่วมบุญกัน ครับผม
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างครับผมคุณผู้ชมครับ

ยกเท้าถีบแล้วก็ขี่หนีไปฮะ
จับภาพคู่กรณีที่ก่อเหตุใช้เท้าถีบหน้ารถไว้ได้ครับ
พร้อมระบุว่าเกิดเหตุวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ
ที่แยกเมเจอร์รัชโยธินฮะ
จอดติดไฟแดงอยู่ครับเลนซ้ายที่สองจากซ้ายมือนี่ฮะคุณผู้ชมครับดูครับ
ซึ่งเป็นเลนบังคับเลี้ยวซ้ายฮะถ้ามาซ้ายต้องเลี้ยวซ้ายไป
และคันคู่กรณีเนี่ยก็ได้มาแทรกนะฮะมาจากทางขวาครับ
แล้วก็มาจอดที่ด้านหน้าตรงช่วงกลางเลนครับนะฮะ
ระหว่างนั้นเนี่ยสัญญาณไฟเขียวให้เลี้ยวจากเสาบริเวณมุมตึกนะครับผม
ซ้ายมือฮะแต่กล้องจับภาพไม่เห็นนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้บีบแต่เพราะว่าเห็นมีรถจากฝั่งอื่นเนี่ยไหลมาอยู่
แต่พอเริ่มพอรถเริ่มว่างนะครับจึงเริ่มกระพริบไฟแล้วก็บีบแต่นะครับ
แต่คู่กรณีก็หันมามองครับไม่ได้ขยับอะไรจนได้สัญญาณไฟเขียวทางตรง
นี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะ ยังไม่ยอมไปนี่ไฟเขียวแล้วนะครับ อืม
ยังไม่ไปฮะยังไม่ไปครับคู่กรณีฮะโอ้โหไปแล้วใช่ฮะนะครับผม
คู่กรณีจึงขี่รถออกไปครับแต่ก่อนจะไปได้จอดรถแล้วก็ใช้เท้าเนี่ย
ถีบหน้ารถหนึ่งครั้งซึ่งตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุนั้นยอมรับว่าหัวร้อนนิดหน่อยครับเพราะตนเนี่ย
ถูกรถด้านหลังบีบแต่ไล่เช่นกันที่ไม่ยอมเลี้ยวไปสักที
อยากขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วยส่งหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ต้องการเอาผิดกับชายคู่กรณีฮะนี่ดูครับนะครับ
ใจเย็นนะเวลาใช้ถนนใช้ถนน นี่เป็นคุณยศนีนะ
ไม่ใช่คุณจ๋ายุศนีนานครนะไม่ใช่ผู้จัดนะ
เออเดี๋ยวคิดเป็นผู้จัดยศินีคุณจ๋าไม่ใช่นะครับผม
คนละยศินี อืมถ้าเป็นยศินีนั่นคงลงไปแล้วล่ะ อ่าฮะ
ผมขี่ขับตามล่าไปแล้วผมบอกให้เลย จริงๆ
ไม่มานั่งแบบว่ามาตามหาตอนนี้นะ ถ้าเป็นจ๋ายศินี
จ๋ายุษณีเนี่ยขี่ตามล่าเลยนะ โอ้โห จริงเหรอพี่หนุ่ม
เลือดแม่แรง เลือดแม่มันแรง
เลือดแม่มยุรชัดแรง อ๋อ
ผมเคยนั่งรถไปกับแกผมได้เอาตัวไม่รอด
ทำอะไรมาแม่ถึงต้องขับไปอย่างนั้น
ขับตามสามีกัน นี่เนี่ย

โทษนะผมเล่าให้ฟังสนุกสนุก
คือแกเนี่ยคือผมเองพอดีผมไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ผมก็เดินไปดูเอ๊ะพี่จิ๋มมาหรือใครวะปุ๊บ
ก็เลยโทรไปหาพี่จิ๋มครับหนุ่มอยู่ที่โรงแรมเดียวกับพี่จิ๋มครับ

นี่ปุ๊บปั๊บรับโชคเขาแล้ว

แป๊บเดียวพี่จิ๋มมาถึงเลย
อืมมาที่โรงแรม พี่จิ๋มฉัตรหมุนสิทธิเวช

ซีเอเลยสองคน สักพักก็เป็นแฟนพี่จิ๋มเนี่ยเดินมา
แล้วก็ขึ้นรถไปกับผู้หญิงคนหนึ่ง

พี่มันจะถึงจะจบแล้ว ทั้งหมดทั้งปวงก็คือ

ก็คือตาม ไป แล้วขับ ตาม เป็นไงพี่หลังจากนั้นพี่จิ๋มบอกให้ผมขับตาม

ผมก็รู้จักสนิทกับพี่แป๊บผมก็ไม่ได้ตั้งใจอะ
อ่าเขาขับตามไปพี่แป๊ะเข้าอีกโรงแรมนึง
อ่าฮะพี่จิมบอกหนุ่มเข้าไปนี่เข้าไป

ลงจากรถแล้วไปรถคันนู้นแล้ว

พี่แป๊ะลงมาจากรถผมแม่งแบบนั่งอยู่ในรถอะ

โอ้โห รถ เอาตัวรอดก่อน

ถึงบอกไงว่าถ้าเป็นลูกสาวพี่จิ๋ม

คิดถึงขนมแกทำอะ แกทำขนมอร่อยมาก จริงๆนะแล้วแบบ จะสั่งก็คือกว่าจะได้นาน เพราะว่าคนจองเยอะ เนาะ อร่อยอร่อย ใช่ อืมกรณีคุณพระที่เครื่องเสียงเมื่อกี้บอกว่า ทางห้างเขาได้ซื้อถวาย ค่ะ

โอ้ยห้างซื้อถวายสาธุอนุโมทนา ครับห้างครับจริง

ดูโฮมค่ะ ดูโฮม แต่อุดรที่อุดรเนาะหน้าที่อุดร

เพราะปกตินี่คือคนนั้นเขาเป็นแบบว่าสายมูจริงแล้วก็พากัน
ไปมากมายเลยนะคะตอนนี้ต้องบอกว่าที่นั่นเนี่ย มีอีกหนึ่งอย่างค่ะเพราะว่า เฟซบุ๊ก ของทางบึงกาฬ

แล้วก็ลำตัวเนี่ยผ่านหุบเขานะคะเห็นไหมทอดยาวไปเลยเห็นไหมคะ

สำนักสงฆ์ห้วยหินแหบค่ะการก่อนก็บอกว่าหินเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของจราเข้
เมื่อเราดูรูปลักษณ์กับจินตนาการเนี่ยค่ะก็จะคล้ายไปกับทางพญานาค
เพราะว่านอกจากส่วนหัวแล้วยังมีลำตัวที่เป็นหินก้อนเดียว
ลักษณะก้อนหินเนี่ยยาวไม่กว้างมากนักนะคะเห็นไหมคะเนี่ย
ทอดยาวมา ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แบบหลายๆคนให้ความสนใจ
แล้วก็น่าจะต้องไปกันด้วยเอ๊ะพี่เช้าจะไปไหมต้นเดือนใช่ไหมคะ

ค้นพบว่าเป็นแบบเหมือนกับพญานาคกำลังเล่นน้ำอยู่

เพราะว่าอยู่ในช่องหุบเขาน้ำ

อาจจะมีการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะไปเยี่ยมชมที่ถ้ำนาคาเนี่ย
นะครับก็อาจจะหนึ่งวันในหนึ่งวันเนี่ยก็ประมาณหนึ่งพันคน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
ถ้ามีพิธีกรผู้ประกาศข่าวดังมาหมินประมาทเราออกทีวี

ออกทีวีเราจะฟ้องเรียกเงินสัก ยี่สิบห้า ล้านมันจะน้อยไปไหมคะ

แล้วผมส่งซอลไปให้ใช้เนี่ย

เจี๊ยบเป็นคนดี เจี๊ยบเป็นคนปากหอม

แหมอยากจะให้ลุงอยากให้ลุงซาวขี้ปลาบ้านแล้วกัน ไม่
จะฟ้องพ่อไม่ต้องดูเงินในบัญชีนะ
ดูคิวก่อนว่าคิวที่เท่าไหร่

แองจี้วันนี้พี่มาไม่ได้แล้วพี่ต้องไปซ้อมพยานก่อน

เดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อช่วงหน้าครับ
ออกแถลงการเรื่องของลิซ่าแบ็คพิ้งนะคะ

ส่วนสามสาวสมาชิกของวง
อย่างจีซูโรเซเจนนี่
เมื่อวานนี้ก็คือยังรอผลอยู่ว่า

ลิซ่านั้นได้รับการวินิจฉัยว่า
ติดโควิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ก่อนแผนการถ่ายทำวีดีโอนะคะ

ป้องกันโควิดสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางบริษัทและก็ศิลปินของเราให้ความสนใจเป็นพิเศษต่อสุขภาพ

ทางเราหวังว่าลิซ่าจะหายดีโดยเร็ว

ระบุบอกว่ากำลังใจเล็กครับ

เหมือนใคร สีผมนี้
ลิซ่า นี่จะใส่ว่า

น้องหายเร็ว น้อง น้องก็จะ

นะครับอะมา

ครับหลังคนถามว่าเอ๊ะคู่นี้เนี่ย
เขาเลิกกันหรือเปล่านะครับไม่ลงรูป

แล้วก็น้องเบลล่ารานีล่า
สุดเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดนะครับได้เผย

ถามนะครับพร้อมระบุว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนเนี่ย

ได้แปลว่าเขาเลิกกันทำ

สามีฉันเนี่ยถ่ายละครอยู่ที่น่านจ้ะไม่
มีเวลาเจอน้องเบลอย่างนี้รอบที่แล้ว

อยู่ แล้วก็ฟังนะ ฉันเนี่ยก็ยังเป็น

นี่ แฮชแท็กอีพิมเมียเวียด้วยนะ ดูสิ นะครับนะ

นั้นเอง ครับผม ปีหน้าเขาจะแต่งกันหลายคู่ ปุ๊บปั๊บเนาะ อาจจะมีข่าวดี ใช่

ไปดูสมาชิกเพิ่มนะฮะของการเปิดตัวพระเอกสุดฮอต
ขอร่วมแก๊งบอยเกรซอเล็กซ์นะครับ